แต่ว่าตอนนี้เนี่ยค่ะหน้าวัดลำดวนเนี่ย
เขาจะมีการแข่งขันเรือ ห้าสิบห้า ฝีพาย

ว่าเป็นยังไงบ้างติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากลานพญานาค
ที่จังหวัดหนองคายค่ะ เชิญครับ งานประเพณีออกพรรษาและก็งานบุญบั้ง
ไฟพญานาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จังหวัดหนองคายนะครับ
ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับโดยในวันนี้ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การแสดงแสง
สีเสียงตำนานบ้างไฟพญานาคนะครับโดยด้านหลังของผมนะครับก็คือ
เป็นเวทีของการแสดงแสงสีเสียงบริเวณลานพญานาค
ซึ่งอยู่ตรงบริเวณวัดลำดวนนะครับซึ่งก็ในทุกทุกปีนะครับ
ก็จะมีการแสดงอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาโดยปีนี้นะครับ
ก็จะมีนักแสดงจากชมรมนาฏศิลป์จังหวัดหนองคายนะครับ
เป็นผู้แสดงซึ่งเป็นคนจังหวัดหนองคายแทบทั้งสิ้นนะครับ
ในส่วนของเรื่องราวนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของการตำนานการเกิดบ้างไฟพญานาคนะครับ
ซึ่งเชื่อซึ่งเป็นความเชื่อทางพระพุทธศาสนาเมื่อครั้งอดีตที่ว่ามีพญานาคศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าร่วมกันต่อสู้กับพญาคันคากนะครับ
หรือพระพุทธเจ้าในอีกภาคหนึ่งกับพระยาแถนเพื่อช่วยให้ชาวบ้านคลายทุกข์จากการขาดน้ำทำไร่นาครับ
แล้วก็การแสดงนั้นนะครับจะมีขึ้นในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ
ท่านผู้ชมท่านไหนที่ต้องการที่จะมาเที่ยวชมนั้นก็ยังคงสามารถมาได้นะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญในวันนี้นะครับก็จะเป็นประเพณีการแข่งขันเรือยาวประเภทห้าสิบห้าฝีพาย
ถ้วยพระราชทานนะครับซึ่งจะมีขึ้นในเวลาเที่ยงของวันนี้นะครับ
มีเรือพายจากทั้งของประเทศไทยและก็ทางฝั่งลาวนะครับมาร่วมกันแข่งขันวัดฝีพายกันครับ
แล้วก็ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมท่านไหนนั้นที่ต้องการจะมาเที่ยวชมงาน
ก็ยังคงสามารถมาได้นะครับซึ่งในช่วงเช้านั้น
ท่องเที่ยวก็ต่างที่จะเริ่มทยอยมาแต่ก็ยังไม่มากนะครับ
ขณะที่จุดชมบ้างไฟพญานาคนะครับที่จังหวัดหนองคายก็มีการเตรียมไว้ทั้งหมดสามจุด
ก็คือที่อำเภอเมืองซึ่งจะมีขึ้นที่บริเวณนี้นะครับ
แล้วก็มีที่อำเภอโพนพิสัยที่บริเวณหน้าวัดไทย
แล้วก็ที่อำเภอรัตนวาปีนะครับซึ่งที่นี่จะมีการเกิดบ้างไฟพญานาคมากที่สุดนะครับ
ซึ่งก็อยู่ที่ตำบลโพนแพงครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากอำเภอเมืองหนองคายครับ
ขอบคุณนะคะ คุณสมศักดิ์ได้เห็นบรรยากาศ นี่แค่ตอนเช้านะคุณ เดี๋ยวเที่ยงนะนะ ได้สนุกกัน